ท่านผู้ชมครับเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ
นอกจากการแถลงประจำวันของสบคแล้วนะครับ
ในส่วนของจังหวัดต่างที่พบผู้ป่วยเพิ่มเติมเนี่ย
ก็จะทยอยทยอยแถลงนะฮะก่อนที่สบคจะสรุปยอดในแต่ละวันนะครับ
ล่าสุดที่นครราชศรีมานะครับ บอกว่าพบผู้ป่วยสามรายนะฮะ
เป็นสามรายแรกที่ทำงานที่ตลาดกลางกุ้ง ที่ สมุทรสาครนะฮะที่มหาชัยนะครับ
อีกรายหนึ่งขายอาหารทะเลในพื้นที่ตลาดลำปลายมาตรอำเภอพิมายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
แต่ต้องมาซื้อของที่ตลาดทะเลไทยทุกวันนะครับ
รายที่สามเป็นชายอายุสี่สิบสามเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงาน องค์การบริหารส่วนตำบล ดอนตะนิน
อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะครับเดินทางไปเยี่ยมแม่ที่สมุทรสาคร
ซึ่งทางอำเภอบัวใหญ่ได้สั่งปิดที่ทำงานสถานที่ราชการสถานศึกษา
และตลาดนัดหน้าสำนักงานไว้ชั่วคราวแล้ว
ส่วนตลาดสดลำปลายมาศที่บุรีรำสั่งปิดสามวันเพื่อฉีดพ่นฆ่าเชื้อนะครับ
ตรวจผู้ค้าในตลาดสดสองร้อยคนแล้วเบื้องต้นไม่ติดเชื้อนะครับผลเป็นลบนะครับ
ปราจีนบุรีครับล่าสุดอำเภอบ้านสร้างพบแรงงานเมียนมาทำงานในแพร่กุ้ง
ป่วยโควิด สิบเก้า สองรายนะครับโดยขับรถยนต์ไปส่งกุ้งที่ตลาดทะเลไทยและตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร
ส่วนเครือญาติกับคนใกล้ชิดตรวจแล้วไม่เจอเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
อุตรดิตถ์ครับวันนี้พบเพิ่มหนึ่งรายนะครับรวมมีผู้ติดเชื้อสองรายนะฮะ
ทั้งสองรายเป็นแม่ค้าขายอาหารทะเลนะครับไปรับอาหารทะเลมาจากสมุทรสาครเหมือนกัน
รายแรกเนี่ยอายุสี่สิบแปดนะครับขายที่ตลาดสดป่าขนุนตำบลคุ้งตะเภาอำเภอเมือง
รายที่สองอายุสามสิบเจ็ด ขายอยู่ที่ อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ไม่ได้อยู่กลางชุมชนนะครับเป็นร้านขายแบบลักษณะร้านขายเดี่ยวจำหน่ายเดี่ยว
คุณผู้ชมคะไปดูที่จังหวัดอุดรธานีนะคะมีการยืนยันว่าพ่อค้าอาหารทะเลหนึ่งราย
ที่เทศบาลโนนสูงน้ำคำอำเภอเมืองไปตลาดนะคะติดเชื้อ รับอาหารทะเลจากสมุทรสาครมา
ในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีก็เลยมีหนังสือคำสั่งให้ปิดการเข้าสักการะเจ้าปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาที่เกาะคำชะโนดค่ะ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนกว่าสถานการณ์จะเป็นปกตินะคะปิดคำชโนธชั่วคราวนะคะ
กรณีแรงงานเมียนมาสมุทรสาครถูกนำขึ้นรถตู้ไปปล่อยทิ้งลอยแพร่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ก็ยังมีกลุ่มแรงงานต่างด้าวกลุ่มเดียวกันที่เดินทางมาพร้อมกันและถูกปล่อยทิ้งไว้อีกจุดหนึ่งนะคะย่านบางพลี
ได้โทรศัพท์ไปหาเพื่อนแรงงานด้วยกันขอให้เจ้าหน้าที่มารับตัวเพราะว่าไม่รู้จะไปไหนค่ะ
แล้วก็เข้าสู่ขบวนการคัดกรองตรวจโควิดสิบเก้าด้วยนะคะครับส่วนกรณีที่มีผู้ชายคนนึง
ไปร่วมกิจกรรมขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
แล้วก็ไปงานปาร์ตี้ที่จัดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะคะ
งานนี้ค่ะและผู้ชายคนนี้เขาตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ดังนั้นต้องขยายผลทุกคนที่เข้าพักที่โรงแรมแห่งนี้
เจ้าของโรงแรมพนักงานโรงแรม
ก็ต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วก็กักตัวด้วย
คือตอนแรกมีรายงานข่าวในลักษณะที่ว่า
สาวยังไม่ได้ให้ความร่วมมือในการไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่ล่าสุดเราตรวจสอบให้แล้วนะคะว่าสาวสาวกลุ่มนี้เนี่ย
ส่วนใหญ่มาจากพื้นที่จังหวัดสุราธานี
ซึ่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดได้ติดตามมาจนครบแล้ว
ค่ะสิบคนนะคะแล้วก็ทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
เดี๋ยวรอผลตรวจโควิดสิบเก้าคืนนี้นะคะจะรู้ว่าติดโควิดสิบเก้าหรือเปล่าค่ะ
หลังจากที่มีเรื่องการระบาดระลอกใหม่ของโควิดสิบเก้านะครับ

ตอนนี้มีกระแสข่าวว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
อาจเลื่อนการออกรางวัลนะฮะ
ประจำงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้า
ล่าสุดนะครับนาย ธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกสำนักงาน สลากกินแบ่ง รัฐบาลธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านทางช่องทาง
ยืนยันว่ายังออกรางวัลเหมือนเดิมนะครับไม่มีการเลื่อนนะฮะ
ไม่มีการเลื่อนไม่มีการงดยกเลิกอะไรทั้งสิ้นนะครับ
แต่ว่างวดนี้เนี่ยสามสิบธันวาคมนะฮะหนึ่งมกราคมหกสี่ไม่ออกนะฮะ
ออกสามสิบธันวาคมสองห้าหกสามนะครับ
เตรียมสถานที่เอาไว้เรียบร้อยป้องกันโควิดสิบเก้าได้เรียบร้อยนะฮะ
หรือท่านจะติดตามผ่านทางการถ่ายทอดสดของไทยรัฐทีวีก็ได้เหมือนเดิมนะครับ อืมทีนี้ค่ะมี